คุณผู้ชมครับมาดูคดีนี้หน่อยครับท่านผู้ชมยังจำกันได้ไหมครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงวัยสิบสองปีคนหนึ่ง
ที่น้องถูกกลุ่มชายวัยรุ่น พาไปรุมโทรมอะนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านขายของทุกอย่างสิบบาท
แต่ตรงจุดนี้คือจุดที่พอพ่อของเด็กหญิงวัยสิบสองเขารู้เรื่อง
เขาตามมาแล้วเจอพวกวัยรุ่นกับพ่อแม่ผู้ปกครอง
ทำเป็นคนกลางว่าจะจ่ายเงินให้หมื่นนึงอะไรอย่างนี้
พ่อเขาก็เลยโมโหถึงขั้นลงไม้ลงมือกับ
พวกวัยรุ่นที่ก่อเหตุด้วย เนี่ยคลิปเนี้ยฮะ ใช่
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะฮะ ไม่ทำอะไรมัน กูไม่ทำอะไร
เออมึงไม่ทำไม่ทำไม่ทำก็ไม่ทำอะ ผมคุยกับแม่ตั้งแต่ คือแล้วเรื่องเป็นไงไอ้นี่ไปทำอะไรบ้าง ผมไม่รู้เหตุการณ์คือว่าคือผมแค่

ได้ไง ไม่ต้องไม่ต้องไปทำเขา
นี่เป็นตั้งแต่ธันวาคมสองห้าหกหนึ่งนะครับปีที่แล้วนะครับ
เวลาผ่านมาเนี่ยนะครับคดีก็ไปถึงชั้นศาลกันหมดแล้ว
วัยรุ่นชายทั้งเจ็ดคนนะฮะที่ลวงเด็กหญิงวัยสิบสองปีไปรุมโทรมข่มขืนเนี่ย
ถูกควบคุมตัวได้หมดแล้วนะครับแล้วก็ถูกพิจารณาคดีในชั้นศาลนะครับ
ซึ่งมีผลการพิพากษาของศาลออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
พ่อของเด็กหญิงวัยสิบสองปีผู้เสียหายได้โพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
บอกว่าสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสระบุรีได้อ่านคำพิพากษาลงโทษห้าข้อหานะฮะ
วัยรุ่นเจ็ดคนเนี่ยแบ่งเป็นหกคนแรก ที่ลงมือข่มขืนรุมโทรมนะครับ
สารตัดสินจำคุกสามสิบหกปีสามสิบหกเดือน สารท่านนับเป็นเดือนนะนะ
ก็เลยเป็นสามสิบหกปีกับสามสิบหกเดือนแต่สารลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
เพราะทั้งหมดให้การรับสารภาพ จึงลดโทษเหลือ สิบแปด ปี สิบแปด เดือน
ส่วนอีกหนึ่งคนนะฮะคนที่เจ็ดคนนี้เป็นคนที่นั่งดูอยู่ในที่เกิดเหตุ
ไม่ได้รุมโทรมข่มขืนด้วยแต่นั่งดูแต่ไม่ช่วย
ถูกตัดสินจำคุกสิบแปดปีสามสิบหกเดือนสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
เหลือเก้าปีสิบแปดเดือน แต่พ่อของผู้เสียหายนะครับ
บอกว่าสารเห็นว่าทั้งหมดทั้งเจ็ดคนยังเป็นเยาวชนนะครับ
อายุไม่ถึงสิบแปดปี จากโทษจำคุกทั้งหมดเนี่ย
จึงให้ทั้งเจ็ดคน ไปอยู่ในศูนย์ฝึกสถานพินิษฐ์จังหวัดลบบุรี
เป็นเวลาห้าปีสูงสุดไม่เกินเจ็ดปี
ถ้าทำความดีก็อาจจะลดโทษลงอีกตามคำสั่งสาร
คือทางพ่อของน้องผู้เสียหายบอกว่าก็พอใจในคำตัดสินนะ
ก็ไม่ได้โกรธแค้นอะไรกับกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้อีกแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็คดีนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
แค่คุณนั่งร่วมอยู่ในเหตุการณ์แล้วคุณไม่ช่วยเขาอะ คุณก็โดนไปด้วยนะติดคุกไปด้วยนะคะคุณจะบอกอ๋อก็ นั่งอยู่เฉยๆแค่ก็แค่ไม่ช่วย ไม่ได้อ้างอ่า ครับอืม
แบบนั้นไม่ได้ คนนี้รู้สึกจะเป็นเจ้าของร้านหรืออะไรยังไงนี่แหละที่ว่าพวกมาพาหญิงเข้าไปก็อยากเข้าไปทำก็
จะทำอะไรก็ทำไปค่ะนั่งดูเฉยเฉย ครับ โดนไปด้วยค่ะ
ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปคุยกับคุณพ่อของเด็กผู้หญิงผู้เสียหายนะคะ
คุณพ่อเล่าให้ฟังว่า ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสระบุรี
ฟังคำตัดสินบรรยากาศในห้องพิพากษาวันนั้นเนี่ย
จากตัวคุณพ่อผู้พิพากษาทนายความเจ้าหน้าที่ศาล
เด็กชายทั้งเจ็ดคนที่ก่อเหตุนะคะ อยู่ในชุดนักเรียนทุกคน
พ่อแม่ผู้ปกครองไปกันหมดทุกคนน่าเศร้า ทุกคนเครียด
ความรู้สึกของพ่อตอนนั้นก็คือไม่ได้โกรธไม่ได้ติดใจเด็กทุกคนแล้วนะ
หลังจากฟังคำพิพากษาของศาลก็พอใจไม่ติดใจ
โกรธแค้นกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุกลุ่มนี้อีกแล้ว
บอกว่าหลังคำตัดสินออกมานะคะก็เห็นได้ชัดว่าทั้งเด็ก
ผู้ปกครองโอ้โหหน้าถอดสีเลยอะค่ะหน้าสลดกันหมด
พ่อเองก็มีโอกาสไปคุยกับเด็กที่อยู่ระหว่างกำลังนำตัวขึ้นรถไปสถานพินิษฐ์นะคะ
ก็บอกกับเด็กที่ก่อเหตุกลุ่มนี้ว่าไม่ได้โกรธแล้วนะ
ไม่ได้โกรธแค้นแล้วนะอยากจะให้ทำตัวใหม่ให้ดีขึ้น
พอได้ออกมาให้เป็นคนดีของสังคมนะนี่พ่อไปพูดแบบนี้เลย
ส่วนครอบครัวและผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุพ่อบอกว่าก็รู้สึกเสียใจด้วยเช่นกัน
เพราะไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นภาพของเด็กๆในชุดนักเรียนที่ถูกขึ้นรถ
พาไปสถานพินิษฐ์เนี่ยค่ะพ่อบอกว่ามันควรจะเป็นภาพของการขึ้นรถไปโรงเรียน
การขึ้นรถไปทัศนศึกษาไม่ใช่ขึ้นรถไปสถานพินิษฐ์อย่างเหตุการณ์นี้
ยังเด็กอยู่อาจจะแบบที่ทำไปเพราะอาจจะฤทธิ์ยาฤทธิ์ความเมาเหล้าอะไรหลายอย่างอะไรอย่างนี้ครับ
ผมเข้าไปคุยกับทางทางพ่อแม่เด็ก ผมก็เข้าไปคุยประมาณว่าผมฝากขอโทษอะผม
ให้ผมรู้ว่าให้เขารู้ว่าผมไม่ได้โกรธแค้นอะไรเขาหรอก
ผมก็ขอโทษเขาขอโทษพี่ชายคนที่ผมตบหน้าไปที่ในคลิปนะ
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้อะไรผมก็ฝากขอโทษอบตด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นมันโมโหจริงผมก็ขอคุยอะขอคุยกำลังขึ้นรถกลับ กับสถานพินิษฐ์
ผมก็ขอคุยบอกว่าขอคุยแป๊บนึงได้ไหมเขาว่าพวกเด็กพวกนั้นก็ยกมือหวัดดีผม
ผมก็บอกว่า ผมไม่ได้โกรธแล้วนะ แต่ถ้าอยู่ข้างในอยากให้ทำตัวดีดี
ออกมาจะได้เป็นคนดีจะได้จะได้แบบเป็นคนดีอะอยากให้กลับตัวกลับใจอะ
ถ้าเราให้เวลากับลูกหลานมากมากอะถ้าเราให้เวลากับเขาอะแล้วเขาแบบอยากอยู่กับเราอะ
เหมือนถ้าลูกหลานรักเพื่อนมากกว่ารักครอบครัวลูกหลานก็จะไปอยู่กับเพื่อน
แต่ถ้าลูกหลานรักครอบครัวลูกหลานก็จะอยากอยู่กับครอบครัวอยากจะเที่ยวครอบครัว เออ คุณอยากจะให้
คุณอยากจะเป็นคนดูแลลูกหลานหรืออยากจะให้เพื่อนเป็นคนดูแล
ถ้าเพื่อนเป็นคนดูแลก็ผลก็สุดท้ายก็จะมาเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่
อยากจะฝากหลายครอบครัวเลยครับ
คุณพ่อของน้องผู้เสียหายก็อยากฝากให้เรื่องราวของลูกสาวกับครอบครัวตัวเอง
รวมทั้งเด็กที่ก่อเหตุได้เป็นอุทาหรณ์กับสังคม
คือมันเป็นช่วงที่เด็กวัยรุ่นบางทีคิดว่าเพื่อนเนี่ยสำคัญกว่าพ่อแม่กว่าครอบครัว
แต่คบเพื่อนเนี่ยเลือกคบให้ดีนะฮะ เลือกคบไม่ดีนี่ชีวิตพังนะฮะ ครับ อืม ใช่ค่ะ